คุณผู้ชมทำบุญเนี่ยเราก็ไม่ได้หวังผลนะแต่ว่าเราหวังเลข

กันตรงมันมาพร้อมกับงานบุญจริง
วันนี้เราก็มีงานบุญงานมงคลมาฝากเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
มาค่ะก็ไล่เข้ามาแล้วนะสำหรับวันถ่ายทอดสดสลากินแบ่งรัฐบาล
จันทร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมโอ้ยจำให้แม่นเลย
ใครยังไม่มีเลขมาฟังทางนี้จ้า
เริ่มที่เจ้าพ่อน้ำสองเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
นะคะข้างคือน้องอ้ำนันทิยานะจ๊ะ

คืองี้พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยส่งคลิปมาให้กับพี่แจ๊กกะรีนของเรา
บอกว่าไปคอนเสิร์ตที่อำเภอ จักราชจังหวัด นครราช สีมา ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ไปถึงที่นั่นก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นมาเหมือนกัน
ก็คือสารพระสุพรรณกัลยา

เออพี่มนต์สิทธิ์บอกชอบเลขนี้ไง
เออกล้องเนี่ยแพนไปที่ป้ายหน้าศาลเขาเขียนว่า
ครอบครัวคุณทัพทิมสร้างถวายวันที่สี่เมษายนปีห้า
ตายแล้วอุ้ยตายแล้วมันหรือจะเป็นสี่ห้าเก้าก็เป็นไปได้
กันก็ฉันเห็นตัวเลขมันจะจังอะสี่
พร้อมยังบอกอีกว่างวดนี้พี่มนต์สิทธิ์เขาชอบเลข
หรือจะเป็นศูนย์ห้าสี่เออเขาก็ชอบเหมือนกัน
อนุญาตวนกลับไปที่เคยเล่าข่าวพี่มนต์สิทธิ์นะคะ
ตอนนั้นชอบเลขอะไรนะที่ไม่ใช่สี่
ตอนนั้นบอกว่าวันที่สิบแปดจำได้เลยบอกว่าชอบเลขหก
แต่มันมีสี่นะที่เหมือนกันที่แกชอบเหมือนกันเลข
ไม่ประเด็นคือแกโพสต์หลายรอบแล้วแต่ละรอบเลขไม่ซ้ำ

มันก็บอกว่าหนึ่งสี่ห้ากับสี่หนึ่งแปดฉันจดไว้เนี่ย
ไม่แต่มันมีเลขสี่เหมือนกัน สี่หนึ่งแปดตรงนะตรงนะ

ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะ
ไปเป็นกำลังใจให้พี่ใจแอ้นเชิญยิ้มกันดีกว่า
ไม่ค่อยกลับบ้านเท่าไหร่ตอนนี้อยู่แต่กะวัด

หัวใจถวายวัดเล ยเนอะ

ที่วัดหนองเพาะเกจิดังเมืองระยองฮิ
วันที่เดินทางไปค่ะก็ได้มีพิธีอุปสมบทหมู่ด้วยนี่นี่
มันเหมือนเป็นการบังเอิญจริงมีงานบุญใหญ่อยู่ด้วย
เห็นแบบนี้แล้วอยากไปลำด้วยเลย อยากไปลำด้วยเลย
ยาวยาวเพิ่นว่ายาวยาวเพิ่นว่ายาวยาวเออนะคะ
คุณผู้ชมเนี่ยวันที่เดินทางไปก็ได้มีพิธีอุปสมบทหมู่
ทางหลวงปู่ทอง สุขนะ ก็จะคัด คนที่ ตั้งใจนี่ไงนี่ไง เอา เงินใส่ย่าม
คืออุปสมบทให้ครบสามเดือน
มันเข้าพรรษาพอดีน้องพลอยเขาบอกว่าจะได้
บุญแบบปังมาก ท่านหลวงปู่ทองสุขเนี่ยท่านคัดคนที่จะมาบวชด้วยตัวท่านเองเลย นะคะ
ทำให้จำนวนผู้บวชในแต่ละปีไม่เท่ากัน
ก่อนกลับก็มีการแนะนำการลอดพระราหู
ซึ่งทางวัดค่ะได้จัดสร้างขึ้นเป็นการฝากดวงกับพระราหูด้วย
รวมถึงยังได้จุดประทัดเสียงโชคมาฝากแฟนด้วย

นะคะสองแปดเก้าอยู่ด้านล่าง

แต่นี่เป็นเพิ่มไปสองแปดเก้าก็เลขสวยเหมือนกัน

ก็จะมีพิธีพุทธาพิเศษเหรียญพระเจ้าตากนะคะ
หลวงปู่ศุกร์แล้วก็เหรียญหนุนเงินหนุนทองหลวงปู่โสพล
สาธุสาธุนักเด้อ
ยังใช่ไหมยังไม่หมดเรื่องตัวเลขบอกเลยบันเทิงไทยรัฐเราจริงจัง
คุณผู้ชมค่ะไปต่อดีกว่า นะคะน้องน้ำแข็ง
น้องน้ำแข็งทิพวันคนนี้แหมหน้าตาสวยนะ
หลายคนคงจำกันได้นะคะนี่ชื่อเพลงเขา
ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อ
เธออีหลี

ไม่เป็นไรช่วยกันร้องไปอันนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ

คืออย่างนี้น้องเนี่ยออกมาทำงานเก็บเงินเนาะ
ในที่สุดก็ถือเลิกดีถอยรถใหม่ป้ายแดงแบบจวดเลยสดร้อน
โตมากับคำว่าอยากได้อะไรก็หาเอง
หาคนเดียวเหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มกับสิ่งที่ได้มา
ขอขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตผลงานหนูมาตลอดนะคะ
มันมานเดอร์เขาตั้งชื่อให้ด้วย

ไฮไลท์เลยจ้ะคุณผู้ชมดูสักนิดนึงละกัน
เลขทะเบียนของน้องก็คือ

คุ้นเลยเลขนี้แต่หมายถึงว่าเลขสี่มาหลายรอบแต่ว่าเก้าหนึ่งสี่เก้า เสียใจจ้ะ

มีอะไรที่ซ้ำกันอยู่ใช่ไหม
เลขแม่ณเดชน์นะคะขันน้ำมนต์นะคะเลขสี่